มันก็น่าหลอนอยู่เพราะว่ามันไม่รู้เหมือนกันว่าวัตถุที่มันลอยอยู่บนฟากฟ้า
มันคือผีมันคือวัตถุอะไรที่มันไม่สามารถระบุได้
เพราะว่าชาวจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดอื่นเขาก็เจอแบบนี้ค่ะ
อีหยังนี่ พูดอะมันกระจายออกแล้วนั่น มันไม่ใช่ฝนเทียมเด้อมันเป็น
นั่นมันหยังน่ะมันลอยไปพุ่น อุ้ยเป็นตาย้านแท้ มันมันสิ

ลอยมาหาดาวดวงนี้บ่ มันอันนั้น ดูดูมันจะชนดาวไหม ดวงอันนั้นบ่อันนั้นไหม บ่บ่บ่
มันเป็นขาวๆเบิดก่อน ใกล้จะถึงดาวแล้ว แล้ว ไม่ใช่ ไม่มีก้อนเมฆเด้อ เบิร์ดเบิร์ด หรือเขาเมฆ อุ๊ยอีหังนี่คือเป็นตาย้านแท้ ใกล้สิฮอด
แต่ว่ามันล้อม
เมฆเด้เนาะเห็นบ่ หมดแล้ว

หมดแล้ว มันหมดแล้ว

แปลทำไมเนี่ย ก็คือไม่รู้

ไอ้ลำแสงที่เห็นเนี่ยมันคืออะไร
แสงลักษณะเหมือนผีพุ่งใต้เหมือนกันนะ
มันพุ่งอย่างนี้ แล้วเหมือนดาวตก

จังหวัดอุดรธานีเขานำมาโพสต์ค่ะ ครับ
สำหรับเจ้าของคลิปนี้ก็คือ
คุณมณฑการเหมะทุลิน

ออยเนี่ยเอาคลิปนี้ไปส่งให้สถานีตำรวจดูเลย เอ ค่ะ

แม่ก็กำลังรดน้ำต้นไม้
พอมองขึ้นไปบนท้องฟ้าปุ๊บ

ก็เลยหยิบมือถือคุณภาพดี

แล้วมีลำแสงมีควันพุ่งออกมาแบบนี้นะ เห็นชัดจริง แต่เห็นชัดเลยนะ
ลักษณะไอ้ดวงดวงนี้ไอ้ลำแสงนี่มันพุ่งเหมือนไปพุ่งไปที่ดวงดาวดวงหนึ่ง
อยากจะเป็นจะมุ่งไปเป็นอะไรดีสักอย่า
อันนี้คุณบ่นอะไรครับเนี่ย อ้าว
จะไปเป็นดาวดวงใหญ่จะโด่งจะดัง

นี่ไงเครียดมากไงมีปัญหาในครอบครัวหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่มีแต่เห็นคลิปนี้แล้วมีปัญหาแน่เพราะมันไม่รู้ว่ามันคืออะไรไง
ส่วนคุณออยเองเขามองว่านี่เป็นจรวดหรือไม่ก็เป็นเครื่องบินที่มีไฟกระพริบ
แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องบินน่าจะต้องเคลื่อนที่เร็วกว่านี้

เธอก็เลยรอดูอีกครั้งหนึ่งหรือรออะไรแบบไหนไปฟังเสียงคุณออยเลยค่ะ
มันพ่นพ่นแสงพ่นแสงประมาณนี้ละจ้ะเป็นไอเป็นไอแสง
แล้วก็ค่อยๆไปก็เลยลุ้นลุ้นว่ามันจะไปฮอดดวงจันทร์
หรือดวงดาวนี่ล่ะหนูก็จำบ่ได้มันเป็นดวงน้อยอยู่น่าจะเป็นดวงดาวว่า

น่าจะดวงดาวแล้วรถก็เลยเร่งว่ามันจะแล่นไปหาดวงดาวฮอดบ่
มันเลยบ่ฮอดดวงดาว มันเลยเป็นแสงหายไปเลย เป็นเป็นควันขาวไปเลยจ้ะ

ที่ที่หนูทายมันจะเป็นสิ้นสุดคลิปตรงนั้นพอดี
เสียงในคลิปเขาบอกว่าไงเนี่ย ใน ในตอนนั้น อัน เกิดตกใจเนาะอัน ทั้งอัน อุ้ยอุ้ยเป็นได้ ยาก

จะมีตกอหย่างตกลงมาแม่นบ่

อยู่แนวจั่งซี้เลย แล้วก็ควันจั่งหายไป มันบ่ตกบ่ตก อ่ามันไม่ตกลงมา จะแปล อ๋อคุณชนะแปลสิ ค่ะ

ของจีนเหรอ ที่มันบรรทุกวัตถุลึกลับที่ชื่อว่าชี่เหยียนขึ้นสู่อวกาศ
เขาโพสต์เขาทวิตไปเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมบอกว่าสามารถส่งชี่เหยียน สิบเก้า จากศูนย์ส่งดาวเทียมจิ่วชวนได้สำเร็จ
ซึ่งการเคลื่อนที่ของกระสวยอวกาศนี้จะเคลื่อนที่ตามแผนที่ทางด้านทิศตะวันตก
แล้วคือถ้าหากมองจากไทยเนี่ยจะเห็นได้บนท้องฟ้าทางด้านทิศตะวันตกเช่นเดียวกัน
นี่เขายิงขึ้นฟ้าอย่างนี้เลยนะโอ้เหรอ
มันก็เลยสันนิษฐานไปในทางแบบนั้นว่ามันน่าจะเป็นวัตถุที่ทางจีนเขาปล่อยมา
นี่นี่แนวทางในการบินของมันน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ โอ้ ค่ะ ถ้าคิดอย่างนี้แล้วก็มีเหตุมีผลดี
ก็อย่าเพิ่งตื่นตนกตกใจอะไรกันไปนะ ต้องดูข้อมูลให้รอบด้านนะ